มาต่อกันที่ลำปางอันนี้เป็นเรื่องของเด็กสาวกับเด็กชาย
เขาบอกว่าในภาพมันมีเรื่องของการถูกทำร้ายกัน
เด็กผู้ชายเนี่ยนะคะถูกเด็กผู้หญิง
เตะเข้าไปทำร้ายเข้าไปที่สำคัญมันมีคนอัดคลิป
แล้วไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดด้วยนะคะแม่บอกเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ยอมเด็ดขาดค่ะ

โอ้โหจังหวะสุดท้ายเนี่ยสงสารมากเลยคุณดูสิ
และเด็กหญิงวัยสิบห้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ไกลเหมือนกลางมาแต่ไกลนะฮะ
แล้วก็ถือเหมือนอาวุธมานะฮะ เนี่ยแล้วเข้ามาก็มาทำร้ายน้องเด็กผู้ชายคนนั้นอายุสิบเอ็ดเองนะ
พี่บุ๊คคือคุณผู้ชมคะเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์เด็กเล็กเก่าอยู่ที่ตำบลทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ แล้วเห็นไหมฮะเด็กผู้ชายไม่สู้เลยนะ ไม่สู้เลย
ได้แต่เอามือกันหน้ากันตาเอาไว้แล้วก็โอ้โหลูกเตะสุดท้ายเตะเสยหน้าเข้าไปเนี่ย
กำเดาไหลแล้วเด็กผู้ชายแบบร้องไห้จะไปฟ้องปู่เลย
ใช่โดนเตะหลายครั้งเลยนะคะจนเลือดออกปากออกจมูก
แล้วน้องก็พูดเลยในคลิปนั่นแหละที่เห็นแหละบอกเดี๋ยวจะไปฟ้องปู่
ปั่นจักรยานออกไปค่ะแล้วที่สำคัญคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
คลิปนี้เพราะคนที่ถ่ายคลิปส่งเสียงหัวเราะไปด้วย
ทำไมถึงไม่มีการห้ามกันแม่ของเด็กบอกไม่ได้เด็ดขาด
แล้วรับไม่ได้ที่ลูกถูกทำร้ายแบบนี้ ทีมข่าวของเรานะคะ ครับ
ได้มีการพูดคุยของแม่ได้มีการพูดคุยกับแม่ของเด็กค่ะ
ก็เล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุลูกร้องไห้มา
มาหาในสภาพที่เลือดกบปากมาเลยแล้วก็เล่าว่า
ถูกผู้หญิงคนนึงชื่อเตยทำร้ายร่างกาย
แล้วคนถ่ายคลิปก็เป็นญาติของเตยด้วยแม่โมโหมาก
พยายามพาลูกเนี่ยไปตามหาตัวเตยแล้วคุณผู้ชมดูสภาพน้องเลือดกบปาก
เนี่ยตบหน้าเลยอะนี่นะคะนี่ยังมีร่องรอยบาดแผลอยู่เลย
ปรากฏไม่เจอตัวเตยค่ะแต่คุณแม่บอกไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ทุ่งฝายค่ะ
ถามลูกชายลูกก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันเสาร์ของสี่มีนาคม
ตัวเตยผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าใจผิดว่าลูกชายเอาน้ำมันมวยไปใส่น้ำให้เตยกิน
แล้วเขาบอกว่าจนกระทั่งเนี่ยมีคนถ่ายคลิปก็คือญาติของเตย
ระบุไว้แบบนี้นะว่ามีการหลอกให้ลูกชายพูดคำหยาบ
แล้วอัดคลิปส่งไปให้เตยหลังจากนั้นเตยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาหา
แล้วลงมือทำร้ายลูกชายอย่างในคลิป
แม่บอกว่าจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกเคยโดนเด็กสาวคนนี้มาทำร้ายแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ครับ
เนี่ยแม่พูดเป็นภาษาเหนือนะแม่บอกโอ้โห
ทำไมเก่งมาจากไหนมาตีลูกกูจะอี้นะฮะ

คนมีทางสู้นะเด็กตัวน้อยอายุสิบเอ็ดขวบเองนะฮะ
ที่ผ่านมาโดนแกล้งมาตลอดแต่ครั้งนี้แม่บอกว่ารับไม่ได้จริงนะคะ
ถามว่าคนถ่ายคลิปเราว่ายังไง
นะชื่อว่านายทิวอายุสิบเจ็ดปี
เจ้าตัวบอกแบบนี้ทิวบอกผมไม่ได้มีเจตนานะ
จะให้น้องเนี่ยก็คือที่ถูกทำร้ายน้องผู้ชายคนนั้นน่ะ
แต่กลุ่มพวกเขาเนี่ยเขาบอกเล่นแย่กันแบบนี้ประจำ
หาเหรอคะแบบนี้เลยเหรอคะ
แล้ววันนั้นเนี่ยที่ตัวเองอัดคลิปแล้วให้น้องพูดคำหยาบ
ส่งไปในไลน์กลุ่ม แล้วทำให้เตยเข้าใจผิดนะ

จนกระทั่งกลายเป็นเหตุการณ์ที่เตยมาทำร้ายน้องนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวก็บอกว่ามันเป็นช่วงก่อนหน้านั้นเตยเข้าใจผิดนะมาเจอคลิปนี้เป็นเรื่องของการพูดคำหยาบ
ก็เลยทำให้คนก่อเหตุเนี่ยโกรธมากก็ไม่ได้คิดจริงๆว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้
ผมไม่คิดว่ามันจะบานปลายไอ้คลิปที่ให้น้องสิบเอ็ดเนี่ยพูดคำหยาบนะคอวยอะไรอย่างนี้
ก็แค่ถ่ายไว้เฉยไม่คิดว่าเตยจะเข้าใจผิดจนกระทั่งมาทำร้ายกันแบบนี้นะครับ
คือเด็กเองอายุน้อยอายุสิบเอ็ดก็ถูกทำร้ายแบบนี้แล้วนะ